บางครั้งมันก็มีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นนะครับ

มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
อยู่ดีเขาก็มีอาการปวดขาทั้งสองข้าง

ก็ไปปรึกษาหมอผีประจำหมู่บ้าน

มันก็เป็นเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ

จะแก้คือต้องไปหาหมอผีที่มีวิชาอาคมแบบกล้าแกร่ง

หรือไม่ก็ต้องไปฆ่าคนที่ทำคุณสัยใส่ให้เขาตาย

ตำรวจที่เชียงใหม่นะครับ
ก็ไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันตายอยู่ที่บ้านแม่สาใหม่
ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
บ้านหลังเกิดเหตุอยู่บนดอยสูงนะครับ
ผู้เสียชีวิตเป็นหญิงอายุหกสิบปี
ชื่อว่านางบือเป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหลี่ยง
อาชีพก็คือรับจ้างเฝ้าสวน
ถูกยิงด้วยปืนเข้าที่หน้าอกด้านขวา
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ข้างบ้าน

มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งไปปิดล้อมบ้านของนายนครนะครับ
นายนครกรกิระติการอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ามงค์เป็นคนยิงเขาตาย
อยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายสักสองร้อยเมตร
พอยิงเขาแล้วก็ไปขังตัวเองอยู่ในบ้าน
ตำรวจก็ไปเกลี้ยกล่อมจนยอมวางปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์
แล้วก็ออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่
คุมตัวนายนครไปสอบปากคำ
ทำให้รู้ว่านายนครเนี่ยบอกว่าก่อนหน้า
นี้ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างสงบสุขอันนี้นายนครอ้างนะ ตามความเชื่อของเขาเอง
บอกว่าชาวบ้านเนี่ยอยู่กันอย่างสงบสุขในหมู่บ้านทำเกษตรกรรมเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
แต่พอนางบือผู้ตายย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงมารับจ้างเฝ้าสวนอยู่ใกล้บ้านนายนคร
นางบือเนี่ยทำตัวลึกลับ จนคนในหมู่บ้านเนี่ย บอกว่านางบือเป็นหมอผี เพราะว่าเธอทำตัวลึกลับ
ใช่ ดูลึกลับ ต่อมานายนครบอกว่า มีนกมาเกาะ บนหลังคาบ้าน แล้วจู่ๆไอ้นกที่มาเกาะมันก็ ร่วงตกลงมาที่พื้น ค่ะ
แล้วนายนครก็ล้มป่วยอย่างไม่มีเหตุผล ขาทั้งสองข้างไม่มีแรงปวดขามาก
ก็เลยไปหาหมอผีประจำหมู่บ้านหมอผีบอกว่าถูกคุณสัยต้องไปหาหมอผีที่เก่งกว่าเขามาถอนอาคม
หรือไม่ก็ฆ่าคนที่ทำคุณสัยใส่เนี่ยทิ้งซะ ซึ่งเขาบอกว่าคนที่ทำคุณสัยก็คือผู้ตาย
เมื่อเช้านายนครก็เลยถือปืนไปเลยฮะแบกปืนแก๊ปเป็นปืนแก๊ปยาวไทยประดิษฐ์
ไปที่บ้านของนางบือเห็นนั่งอยู่ข้างบ้านใช้ปืนแก๊ปจ่อที่หน้าอกเขาแล้วยิงเข้าไปหนึ่งนัด
เขาก็ตายเลยแล้วตัวเองก็กลับมาที่บ้านของตัวเอง
แล้วเขาบอกว่ายังไงรู้ไหมนายนครเนี่ยบอกว่าพอยิงเขาตายแล้วกลับมาที่บ้านนะ
อาการปวดขาเริ่มดีขึ้น เหมือนคุณสัยถูกแก้เรียบร้อย ดีขึ้นด้วย
แต่ตำรวจมาก็เลยมอบตัวกับตำรวจเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
ตายโดยเจตนาแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
สพแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ผู้ตายก็ให้การกับตำรวจแบบนี้
คือผมว่าเรื่องนี้นะจะให้ดีเนี่ยลองไปดูข้อกฎหมายหน่อยสิ
หมอผีเนี่ยจะแจ้งความอะไรได้ไหมเนี่ย
คุณผู้ชมถามมาเหมือนกันแบบนี้ต้องแจ้งจับหมอผีด้วยไหม

เพราะถือว่าเป็นผู้สนับสนุนไหมคะแบบนี้
เพราะเป็นคนบอกเลยว่าต้องไปฆ่าวิธีแก้
อันนี้ต้องดูกันหน่อยมันคือมันเป็นเรื่องของความเชื่อเนี่ย
มันเส้นแบ่งมันลำบากเหมือนกันนะคะ
ก็เขาเข้ามาแล้วเขาทำตัวลึกลับก็ใช่ครับ
เขาเพิ่งเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านไงเขาไม่รู้จักใครไง
เขาก็อยู่ของเขามาเฝ้าสวนเขาเขาก็ทำตัวลึกลับไง
นี่เข้าใจมาตลอดว่าลึกลับทำให้ผู้หญิงดูน่าค้นหา
ไม่ใช่ทำให้ผู้หญิงกลายเป็นหมอผีได้ด้วย

ไปหาหมอผีแต่คือมันเป็นความเชื่ออย่างที่บอกว่า

บางคนที่เขาเชื่อทางนี้เขาก็เชื่อกันจริง
เรื่องนี้ต้องให้ข้อกฎหมายมาช่วยแก้ไขกันดี

ทำพิธีกรรมกันตามความเชื่อ

ความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ดีงามของไทย

ไปฆ่าเขาซะไปฆ่าเขาตายแล้วคุณจะได้หาย

ตายเนี่ยแต่นี่ไอ้คนที่แนะนำอย่างเงี้ยถ้าไม่ลองดูว่าเออมันจะ
จัดการอะไรยังไงได้บ้างแต่วันหน้าไปแนะนำคนในหมู่บ้านอีกแล้วไปฆ่ากันตายทั้งหมู่บ้านทำยังไง
นั่นน่ะสิ อะฝากตำรวจไว้เป็นการบ้านแล้วกันเรื่องนี้ นะ ใช่ไหม ครับ